เต่ากันหน่อยนะคะลงไปที่ใต้ค่ะ
ตำรวจเขาสกัดจับเต่าดาวรัศมีได้ยี่สิบเอ็ดตัว

แต่เต่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะเต่าเป็นผู้ถูกกระทำ

มาดากัสก้าลักลอบมาแบบนี้เลยแต่คนนิยมมาเลี้ยงไ

ทหารและเจ้าหน้าที่สุรกากรเบตงจังหวัดยะลา
ก็ร่วมกันตั้งด่านตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
ตรวจเรียกรถเบ้นสีขาวคันหนึ่งเป็นแท็กซี่ประจำทาง
ก็เห็นว่ามีกล่องกระดาษอยู่สี่กล่องท้ายรถ
เปิดออกมาโอ้โหเต่าดาวรัศมีค่ะยี่สิบเอ็ดตัว
นายอับดุลวาฮามิบาฮาผู้โดยสารรถแท็กซี่บอกว่า
มีคนรู้จักกันไหว้วานเขามาบอกให้ข้ามพรมแดนไปรับกล่องให้หน่อยสี่กล่องนี้
เอามาจากปั๊มน้ำมันร้างในฝั่งมาเลเซีย

ไปถึงก็หยิบมานะสี่กล่องใส่รถมาแล้วก็ให้เอาไปส่งที่ยาลา
เขาบอกเขาไม่รู้จริงว่าของในกล่องเป็นอะไร
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะคะก็นำตัวส่งโรงพักเบตง

เต่าดาวรัศมีที่ยึดมาได้เนี่ยก็นำส่งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าโคกไม้เรือ

หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นก็ไม่รู้ว่ามันคือเต่าอะไร
นี่คือเต่าดาวรัศมีนะคะเป็นเต่าบกถิ่นกำเนิดเนี่ยอยู่มาดากัสก้า
แต่คนนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะว่าลวดลายมันสวยงาม
คุณรู้ไหมว่าราคามันตกตัวละเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะสามหมื่นบาทโอ้โห
ตัวคูณเข้าไปสิคะหกแสนสามหมื่นบาทค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่าจะมีการเพาะขยายพันธุ์ที่ประเทศไทยได้ด้วย